คุณผู้ชมครับจากคดีที่พลทหารเข้มทหารเกณฑ์ในค่ายทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดลบบุรี
ถูกพลทหารรุ่นพี่สามคนเรียกไปซ้อมจนบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดพลทหารเข้มได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
กับแม่ของพลทหารเข้มอโหสิกรรมให้กับพลทหารรุ่นพี่ทั้งสามนาย
แต่ก็ขอให้มีการตรวจพิสูจนศพของลูกชายอย่างละเอียด
เพื่อจะได้ทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัด
ว่าถูกซ้อมแบบไหนถึงบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิต

กับพลทหารรุ่นพี่ทั้งสามนายที่ก่อเหตุแล้วนะครับ

ก็บอกว่าถ้าน้องทนไม่ไหวสู้ไม่ไหว
แล้วจริงๆก็ก็ขอให้น้องไปแบบสงบ

เพราะว่ามันพ่อแม่ก็เห็นสภาพของน้อง
แล้วมันก็เหมือนกับน้องทรมานมาก
คมฉันพชะและนางรุ่งฤดีศรีหวง
พ่อและแม่ของพลทหารคชาพชะ
หรือพลทหารเข้มอายุ ยี่สิบสอง ปี
นำร่างไร้ลมหายใจของลูกชาย
ออกจากโรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลบบุรี
ส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
หลังพลทหารเข้มสิ้นลมหายใจจากไปอย่างสงบ
พ่อของพลทหารเข้มเล่าถึงนาทีบีบหัวใจ
เมื่อแพทย์แจ้งให้ไปดูใจลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
หลังพยายามยื้อชีวิตอย่างเต็มที่

ทำให้พลทหารเข้มอาการสุดลงเรื่อย
ชีพจรหัวใจเต้นช้าลง
และไม่ตอบสนองการรักษาก่อนจะหมดลมหายใจในที่สุด
ถ้าคิดว่ามันไม่ไหว

อย่าให้ทรมานส่วนบุญส่วนกุศลที่พ่อแม่ทำ
ก็ขอให้อุทิศส่วนกุศลให้ลูกให้ลูกไปได้ดีไป
ไปในทางที่ดีอย่าทรมานและก็อย่าไปจองเวรจองกรรม
คนที่เขาทำก็ถือว่าให้มันจบกันชาตินี้ไป
เช่นเดียวกับแม่ของพลทหารเข้มแม้ก่อนหน้านี้จะทำใจไว้แล้ว

หัวอกคนเป็นพ่อและแม่ไม่อาจทำใจได้
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม วันที่เข้มอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
ยังหวังอยู่ลึกในทุกห่วงนาทีว่า
ลูกชายคนนี้จะฟื้นคืนมาสู่อ้อมอกครอบครัวอีกครั้ง
พยายามทำทุกวิถีทาง
ทั้งเรียกขวัญกลับบ้านทำบุญตามวัดต่างๆ
หวังให้บุญกุศลช่วยให้เข้มอาการดีขึ้น
แต่สุดท้ายไม่มีปฏิหาร
เข้มจากไปหลังวันเกิดของเขาเพียงหนึ่งวัน
เขาก็เหมือนกับหายใจค่อยลงค่อยลงจ้ะ
ไปจับมือลูกแล้วก็บอกลูกแล้วก็ไปลูบหัวลูก
บอกไม่ให้เป็นห่วงพ่อแม่อะไรโหสิกรรมให้หมด
ถ้ามีปฏิหารจริงก็ขอให้เป็นวันเกิดเขา

ก็ขอให้เขาไปในวันเกิดเขา

บางทีมันก็ทรมานจิตใจพ่อแม่เหมือนกัน

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
พลทหารเข้มถูกหามส่งโรงพยา
บาลด้วยอาการหมดสติหัวใจหยุดเต้นร่างกายไม่ตอบสนอง
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาจนมีชีพจรขึ้นมาอีกครั้ง
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ทหารโทรศัพท์แจ้งแม่ของพลทหารเข้ม
ว่าลูกชายหมดสติระหว่างออกไปซ้อม กระทั่งมารู้ความจริง
ว่าพลทหารเข้มไม่ได้หมดสติไปเองแต่ถูกรุ่นพี่ทหารสามคนซ่อม
ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารได้นำตัวพลทหารรุ่นพี่ทั้งสามคนเข้ากราบขอขมาครอบครัวของพลทหารเข้ม
พร้อมนำตัวเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สพเมืองลบบุรี
และถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ก่อนนำตัวฝากค้างที่เรือนจำมณฑลทหารบกที่ สิบสาม
ส่วนพลทหารเข้มตลอดระยะเวลาที่เข้ารับการรักษา
อาการไม่พ้นวิกฤตแต่กลับซุดลงเรื่อย
กระทั่งล่าสุดมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นวิกฤต
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นแม้ครอบครัวจะทำใจยอมรับไว้แล้ว

พ่อและแม่ของพลทหารเข้มบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่คิดติดใจใดกับใคร
และขออโหสิกรรมให้กับรุ่นพี่ทั้งสามคน
เพราะอยากให้วิญญาณลูกได้สุขสงบ
หากเป็นไปได้อยากให้มาขอขมาหน้าศพลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
ศพของพลทหารเข้มญาติจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองบัวลี
อำเภอน้องหงษ์จังหวัดบุรีรำ
หลังทำการผ่าชนสูตรเสร็จสิ้นในวันพรุ่งนี้
ส่วนรุ่นพี่ทั้งสามคนที่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำ
มณฑลทหารบกที่สิบสาม ตำรวจได้แจ้งข้อหาใหม่
จากเดิมข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
เป็นข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
หรือจำคุกตลอดชีวิต